วันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของประกันภัยรถยนต์นะครับ
การเรียกเงินประกันภัยหรือว่าการป้องกันอุบัติเหตุ

สำหรับผู้ที่ทำประกันเองและสำหรับบริษัทที่ทำประกันนะครับ
เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมในการเรียกเงินประกันด้วย
ดังนั้นนะครับบริษัทประกันภัยรถยนต์เขาจึงมีเทคโนโลยีใหม่
มาใช้ในการตรวจสอบพฤติกรรมการขับขี่
ซึ่งนอกจากจะตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยแล้ว
ยังช่วยให้การเรียกเงินประกันนั้นมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม
และที่สำคัญนะครับเป็นการลดค่าเบี้ยประกันให้แก่ลูกค้าด้วย
เอาละครับติดตามรายงานความทันสมัยนี้ได้จากคุณจีรภาสุริสุขครับ
ทันทีที่ขับรถออกนอกเส้นทางที่กำหนด
ก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนมายังสมาร์ทโฟนของผู้ใช้ทันที
ผ่านการเชื่อมต่อข้อมูลการเดินทาง
แจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
พร้อมประมวลผลออกมาเป็นคะแนน
ซึ่งจะสะท้อนพฤติกรรมการขับรถยนต์ค่ะ
ในการที่จะบ่งบอกถึง location ของรถเนี่ยนะครับ
ว่ารถอยู่ในตำแหน่งไหนในการขับขี่ต่างๆเนี่ยนะครับ
รวมไปถึงเส้นทางการขับขี่ของรถยนต์
เสร็จแล้วอีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่รถยนต์สามารถ
ช่วงเวลาการขับขี่ว่าขับขี่ในช่วงเวลาใดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลองทดสอบใช้งานระบบนี้
หลังจากที่ได้กรมธรรม์ประกันภัยแล้ว

จากนั้นให้เข้าไปลงทะเบียนใช้งานได้ที่เว็บไซต์
คลิกเข้าสู่ระบบและกรอกหมายเลขกรมทัน
และตามด้วยหมายเลขที่ติดมากับเครื่อง
พร้อมชื่อเข้าใช้งานและรหัสผ่านค่ะ
จากนั้นเลือกที่การจัดการรถยนต์
ก็จะพบกับการตั้งค่าการแจ้งเตือน
กรณีที่รถยนต์ออกนอกพื้นที่ที่ผู้ใช้กำหนดไว้
ซึ่งคราวนี้ขอเลือกพื้นที่ในกรุงเทพค่ะ
เพื่อล็อกอินเข้าใช้งานค่ะ
เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปติดตั้งกันได้เลยค่ะ

และอีกรุ่นจะเป็นรุ่นของแบตเตอรี่หนึ่งค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะนำไปติดตั้งใต้ฝากระโปรงรถ
โดยสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองค่ะ
หลังจากที่เครื่องยนต์เย็นแล้วก็ทำความสะอาดผิวแบตเตอรี่รถยนต์
และต่อสายสีดำเข้ากับคั่วลบ
และสายสีแดงเข้ากับขั้วบวก
แล้วจากนั้นก็ติดตั้งอุปกรณ์นี้บนผิวแบตเตอรี่ได้เลยค่ะ
เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ

จะต้องมีการขับรถด้วยระยะทางสัก สิบ กิโลเมตร

เพื่อให้อุปกรณ์ที่เราติดตั้งนั้นเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ
แต่ถ้าขับรถออกนอกพื้นที่จังหวัดที่ระบุไว้ในตอนแรก
ระบบจะส่งข้อความแจ้งเตือนทันที
ซึ่งอาจจะช่วยป้องกันในกรณีที่เกิดการโจรกรรมรถยนต์ได้ค่ะ
นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเตือนอัตราการเบรก

สามารถแจ้งเตือนอัตราการเบรกการเร่งเครื่องระยะทางการเปลี่ยนเลนกระทันหัน
รวมถึงช่วงเวลาที่ใช้ในการขับขี่ ประมวลผลออกมาเป็นคะแนน
โดยคะแนนเต็มนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนน
และจากการทดลองใช้งานนั้นคะแนนที่ได้ออกมาเป็น แปดสิบเก้า คะแนนขึ้นเป็นแถบสีเขียวค่ะ
ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์การขับขี่ที่เหมาะสม
หากขึ้นเป็นแถบสีเหลืองหรือสีแดงหรือคะแนนน้อยกว่านี้ต้องปรับปรุงพฤติกรรมการขับรถยนต์ค่ะ
คะแนนการขับนั้นยังมีผลต่อการปรับลดเบี้ยประกัน
หรือหากนำรถไปให้คนอื่นใช้ อาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ให้ลูกใช้
ก็สามารถทราบพฤติกรรมการขับรถของลูกได้
หรือในฝากของบริษัทก็เช็คได้ว่าพนักงานของเรานั้นมีการขับรถออกนอกเส้นทางไหม
ปัจจุบันมีผู้ติดตั้งระบบนี้ไปแล้วกว่า ห้าพัน ราย
และเตรียมพัฒนาให้สามารถแจ้งเตือนพิกัดของสถานที่
หากผู้ใช้งานเกิดอุบัติเหตุโดยที่ไม่ต้องโทรเรียกประกันให้ยุ่งยาก
ถือว่าเป็นการนำเทคโนโลยีมาประสานพฤติกรรมการขับขี่ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน โอ้โห ประโยชน์หลายอย่างจริงๆนะครับ แต่ว่าที่เน้นย้ำก็คือเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อเข้าสู่การขับขี่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะครับ